สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้
กับใบตองรัชตะวันนะคะข่าวแรกวันนี้ค่ะมาติดตามเรื่องราว
ของนักร้องสาวจันจิวงไก่อานะคะต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้
สตรองสุดเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเจอกระแส
ราม่าแอนตี้ถาโถมขนาดไหนก็ยังคงยิ้มสู้ค่ะ
นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ
จันจิจันจีราก็เจอกระแสเพจแอนตี้ต่างมากมาย

เมื่อมีข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์

ถึงขั้นยกเลิกงานอีเวนท์ที่รับไว้เพื่อไม่พบเจอใครนะคะ
แต่ความอ่อนแอก็ทำอะไรเธอไม่ได้อีกต่อไป
เพราะไม่ว่าจะเจอกับเรื่องหนักขนาดไหน
ก็จะขอยิ้มสู้และไม่เก็บเอามาใส่ใจค่ะ
โดยย้ำว่าจะขอโฟกัสแต่เรื่องงาน
ส่วนหนุ่มมาริโอก็มีให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าให้สู้ๆต่อไปนะคะ จิว่ามันจัดการไม่ได้เนอะเพราะว่าถึงสมมุติเราเราสมมุติเราจัดการ
ไปเรียบร้อยแล้วคนที่เกลียดเรายังไงเขาก็ทำขึ้นมาใหม่อยู่ดีจริงๆว่าก็ปล่อยเขาไปดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็นยังไงอะความพอใจส่วนตัวของเขาเราห้ามไปเราก็เหนื่อยใจเองเราใช้ชีวิตของเราดีกว่า โอ้ยพี่เขาเจอมาหนักกว่าก็บอกว่าเรื่องของจริงๆมันเล็กๆน้อยๆมากอย่าไปคิดมาก